เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตรายดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีครับ
แอป เอาเร็วๆใหม่ก่อนเร็ว ใหม่

เสื้อนะดูเสื้อเป็นงูเป็นงูเป็นหนัง
สต์แล้วไม่ไปกับเขา ไม่เท เทฉันไงเธอ จริงเหรออีกแล้วเหรอ ไม่แล้วคุณก็ไปคุณไปสร้าง แล้วบอกหนูว่ารู้ไหมเดี๋ยวฉันจะลดแฉเหลือวันเดียว
ไม่แต่คุณไปเนี่ยนะคุณสร้างวิรกรรมโด่งดังมากเลยนะ

มาถามที่มะตูมหรือมดดำ มะตูมหรือเปล่า แล้วแล้วถ่ายวิดีโอแท็กชื่อมาหมดเลยแท็กลูกสาวทุกคนให้มา
น่าจะไปนะแม่อายุอนามปูนี่น่าจะเข้าวัด
เอาตายแล้วไอ้ป ไปเฉยใช่ไหมได้ใครกลับบ้านมา
ไม่ได้ เบื่อแล้วไม่เที่ยวแล้วเลิกเที่ยว พูดจริงพูดเล่น
เบื่อเบื่อเบื่อแต่เมื่อกี้มาถึงยังไม่ได้จัดการเลยนะ
ยังไม่ได้จัดการเลยนะอย่างนี้ว่ะเออ นะ
ไปเรื่องแรกวันนี้ก่อนนะครับที่อุดรภาวะอีกรอบหนึ่งนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ก็มีไอ้คลั่งรายใหม่นะฮะคือตอนนี้เขาหวั่นกันว่าจะเป็นการ

ก็คือไปทำร้ายร่างกายนะฮะเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อุดรธานี นะครับ อืมอืม
ก็คือน้องตุ้มอ่านี่นะฮะ
คือวันนี้นะฮะร้อยตำรวจโทประวิทย์อิ่มใจนะฮะท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวน
อยู่ที่สพเมืองอุดรธานีรับแจ้งเหตุนะครับ
มีคนถูกทำร้ายร่างกายอยู่ในซอยสนิทวงชัย

พร้อมกับได้มีการนำกำลังตำรวจสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเข้าไปสำรวจด้วย

ไปพบกับนางสาวตุ้มอันนี้เป็นนามสมมุตินะฮะ

ซึ่งเธอเองเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ยืนอยู่กับเพื่อนนะครับรอพบตำรวจอยู่
ก็ให้การนะครับบอกว่าตนเองนั้นเช่าหอพักอยู่ในซอยนี้
ก่อนเกิดเหตุนะครับได้เดินออกจากหอพัก
ไปทานข้าวเย็นที่สี่แยกคอกม้า
เมื่อเดินมาถึงกลางซอยปรากฏมีชายสองคนครับรูปร่างสันทัศน์นะฮะ

ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาประกบตน
ตอนแรกเลยเนี่ยก็คิดว่ารถมอเตอร์ไซค์หักหลบรถคันอื่นแล้วเหมือนกับมาเบียดเธอ
แต่ทันใดนั้นเองชายที่นั่งซ้อนท้ายครับ
ใช้ของมีคมลักษณะคล้ายกับมีดหรือคัตเตอร์เนี่ย
กรีดที่แขนขวาของเธอเป็นแผลแล้วก็เลือดไหลออกมานะฮะ
เธอเองนั้นตกใจมากครับก็เลยรีบวิ่งไปหาเพื่อนที่อยู่หอพักข้าง

จากนั้นโทรศัพท์ไปแจ้งครูที่ปรึกษาครับแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจด้วย
จากการไปตรวจสอบนะครับของทางตำรวจเบื้องต้นก็พบว่าในซอยดังกล่าวนั้น
บริเวณจุดเกิดเหตุมืดมากนะฮะคาดว่าคนร้ายนั้นจะมาทางถนนศรีชมชื่น
ส่วนสาเหตุต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าต้องการทรัพย์สินหรือเปล่าหรืออาจเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ
เป็นพฤติกรรมเรียนแบบนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีไอ้คลั่งที่มันไปก่อเหตุแบบนั้นนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจเองเขาติดตามกล้องวงจรปิดแล้วกำลังจะพิสูจน์ดูแล้วว่าเป็นใคร
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่อุดรก็มีเหตุเกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็ใช่ไงที่หัดสักฮานุมานไงเธอ

อันนี้คนละคนละเรื่องกันนะฮะคนละเรื่องกัน
คือเมื่อวานนี้นะฮะเฉพาะที่อุดรเนี่ยมีเรื่องอยู่เนี่ยนะฮะ
ประมาณ สาม สี่ห้า คดี เลยจริงเหรอ
อืมมันอะไรเกิดขึ้นมันมีตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วอะ
แล้วเขามีการลงภาพนะลงภาพกันว่าแบบพวกเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่บอกว่าเราต้องการให้เขามาช่วยหน่อย
คือมันเหมือนกับมีเรื่องของอาชญากรเนี่ยเยอะมากเลยในอุดร

เออเขาก็เลยต้องการต้องการให้แบบทางทางตำรวจด้วย
แล้วก็ทางผู้ว่าเนี่ยช่วยจัดการเรื่องเหล่านี้หน่อย
วันนี้คุณสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็รองผู้รองผู้บัญชาการนะฮะของจังหวัดอุดรธานี
พร้อมด้วยชุดสืบสวนเนี่ยเขาก็เข้าไปจับได้แล้วนะพี่หนุ่ม

เขาก็จับกลุ่มเนี่ยผู้ต้องหาตะเวนก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่น
คือนายตรีพบฮะ

แล้วก็เขาบอกว่าสิ่งที่เจอเนี่ยของกลางเนี่ยมีอาวุธมีด

แล้วก็ท่อนไม้ที่ใช้ในการก่อเหตุ

รถจักรยานยนต์ที่ก่อเหตุเนี่ยเครื่องแต่งกายวันที่ก่อเหตุ

เพราะฉะนั้นข้อกล่าวหาเขาตอนนี้คือทำร้ายผู้อื่น
พกอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

มียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง

ถูกต้องไหมฮะอย่างที่พี่หนุ่มเขาเล่าไปทั้งหมดเลยเนี่ย
คนร้ายเนี่ยก่อเหตุใช้อาวุธมีด
แล้วก็ท่อนไม้เนี่ยทำร้ายร่างกายผู้อื่น

เมื่อวานวันเดียวสี่คดีจริง

เพราะเขาก็เลยลองรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะ

มีแผนประทุศกรรมที่คล้ายกันหมดเลย

ว่าแผนการทำทุกอย่าง

คือคือเขาว่ากันอย่างนั้นว่าเป็นพฤติกรรมเรียนแบบ

ชื่อของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ย

เพราะว่าคนอื่นเขาเห็นมันจะรู้สึกว่า

ที่อุดรที่พี่หนุ่มบอกว่าสี่ห้าคดีเนี่ย

บางทีฉันถามรู้ไหมฉันถามท่านผู้ชมไม่ต้อง นึกออกป่ะ
ทำไมคุณแม่ไม่เล่าไปเลยคุณแม่จะแวะถามทำไมล่ะ
เห็นไหมเห็นไหม มึงก็แว้งกูต่อนะกูเจอซ้ายขวา เออ

หล่อนจะไปอยู่เด่นมันเอาหล่อนมาทำรายการเช้า

ช่วงเช้าไปเกี่ยวกับนางฟ้านางสวรรค์เขาบอกเมื่อกี้นี้

คือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่อุดรมันแปลก

เขาเนี่ยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เขาพบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยเหมือนกันหมดคือ ทุกคนใช้รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เนี่ย นะครับตำหนิรูปพรรณการแต่งกายทั้งหมดนะพี่หนุ่ม ก็คล้ายๆกันหมด คล้ายๆกันหมดเลยเออ มอเตอร์ไซค์ค่ะครับ อืมคล้ายๆกัน
ถือว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นพฤติกรรมเรียนแบบก็ได้
หรืออาจจะเป็นเพราะฤทธิยาก็ได้ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย หลอนหลอนหลอน
มันหลอน เกี่ยวไหม นั่นเกิดคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรเห็นข่าว แล้วก็ได้ทำตามไง อืม อืมหลอน
ไอ้คนที่ก่อเหตุลายล่าสุดที่พี่หนุ่มเล่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกเออ
ตรวจสอบไอ้คนนี้แน่นอนแล้วล่ะเป็นบุคคลที่ต้องสงสัย
ก็ไปตรวจพบนะฮะที่บ้านเลขที่ของเขาเนี่ยก็อยู่ในเมืองนี่แหละ
เมื่อไปถึงนายตีพบก็อยู่ในบ้านหลังดังกล่าวเขาก็แสดงตัวเพื่อจับกลุ่มเบื้องต้นเนี่ยนายตีพบเนี่ย
มีลักษณะยังมึนเมายังหลอนอยู่เลยเธอ ยังมึนเมาอยู่เลยพูดคุยไม่รู้เรื่อง เมายาบ้า
ม้าร้อยห้าเม็ดอยู่ในกระเป๋าสะพายอะ

ก็ยอมรับทุกอย่างว่าเป็นคนทำ
ภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุทั้งสองเหตุการณ์ด้วย

เคยสั่งซื้อของคือโกรธแค้นจากปัญญาอ่อนมากจากสิบสองเดือนสิบสองซื้อของผ่านระบบออนไลน์
แต่พนักงานที่บริษัทที่ส่งสินค้าให้ตนนั้นไม่ได้ลงชื่อเอาไว้
สินค้าที่ตนสั่งซื้อไปไม่มาไงก็เลยโกรธ

แทงผมหรอกผมก็ดูแลตัวเองอย่างดี

เออ แต่คนรอบตัวน่ะคือไอ้คนที่จะแทงคุณ

เขาชอบแทงข้างหลัง อ๋อแม่ยังไงอะ มดดำก็ชอบสิ ใช่ไม่ถ้าเกิดแทงตรงๆยังไง
พอรับมือได้ถูกไหมคะแต่พวกที่ชอบอยู่ใกล้ๆแล้วค่อยๆแทงคุณแม่ค่อยๆเลื่อย เธอว่าผู้โกรธเหรอ อุ้ยหนู
เมลเทน สรุปแล้วคนก็ถามอยู่หลายประเด็นว่าเฮ้ยมันเกี่ยวกับการเมืองไหม มันเกี่ยวกับ
โอเคโควิดหรือเปล่าซึ่งที่จริงแล้วเทศกาลดนตรีก็มีเกิดขึ้นมากมาย
เมื่อวานนี้ นะฮะ แล้วก็บิ๊กเมาเท่นถึงขนาดคนถามว่าแล้วเงินค่าบัตร ถูก ต้อง
เนี่ยจะได้คืนกันไหมเพราะว่าเขาซื้อบัตรกันไปเนี่ย จะคืนยังไง
มันจะเป็นบางทีสองวันถูกต้องไหมการซื้อบัตรเนี่ย
ก็ไปเมื่อวานกว่างานจะเริ่มได้ก็สี่ห้าโมงหรือเปล่า กว่าจะเล่นกันได้ ถูก
แล้วสี่ทุ่มก็ยุติยุติตอนสี่ทุ่มมันกลายเป็นประเด็นฮะ
มันเป็นประเด็นดราม่าที่คนพูดถึงมากหลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดเอ่อ
นครนครราชศรีมาเนี่ยเขาสั่งให้ยุติการจัดคอนเสิร์ตบิ๊กเมาเท่น
Music Festival นะครับหลังจากมีคนร้องเรียน
เรื่องมาตรการป้องกันคือในโควิดนั่นแหละ
บางคนก็มีข่าวลือกันว่าอุ้ยเห็นภาพของคนที่ติดเอ่อ
คนที่ออกมาจากโควิดใช่ไหมไปอยู่หน้าเวทีบ้างล่ะหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ผู้จัดงานได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าขอบคุณเพื่อนโคทุกคนที่อยู่กันมานานถึงสิบเอ็ดปีฮะ
อย่างที่เราบอกว่าบิ๊กเมาเท่นเนี่ยจัดมาสิบเอ็ดปีแล้ว อืม
วันนี้พวกเราทำดีที่สุดแล้วและพยายามอย่างสุดความสามารถ
เพื่อทำให้ทุกคนมีความสุขแต่ด้วยมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า
ทำให้ต้องยุติการจัดงานภายในเวลาสี่ทุ่มตรง
ต้องขออภัยเพื่อนโคทุกคนนะฮะที่มาณที่นี้ด้วย
ก็คือถึงตอนแรกเลยเนี่ยเขาก็คิดว่าโอเคจะต้องอุทธรณ์กันก่อน
มีสารที่จริงหมายเขาออกมาแล้วว่าหยุด ยุติ ยุติการจัดงานวันที่สอง
ค่ะก็คือมีแค่วันแรกถูกต้องไหมครับแล้วก็ยุติงานที่สอง
ปรากฏเขาก็มีการอุทธรณ์ว่าเฮ้ยเราน่าจะอุทธรณ์เพื่อที่จะจัดงานวันที่สอง
จนกว่าจะจัดได้เนี่ยก็ช่วงเย็นเย็นแล้วเย็นเย็นจัดได้สักแป๊บนึง
สี่ทุ่ม ก็ ระงับการจัดงานทั้งหมดเลย คือทางประกาศราชการ
บอกว่าทำให้งานปีนี้ยุติลงก่อนกำหนดแต่จากใจพี่วัวก็คือเขา
วัวและทีมงานทุกคนมีแรงบันดาลใจในการจัดงานเพราะกำลังใจจากทุกคน
หากงานที่เกิดขึ้นในปีนี้ทำให้หลายคนผิดหวังไม่สบายใจเพราะฉะนั้นก็จะมีการยินดีคืนเงิน อืม
ยินดีคืนเงินค่าบัตรให้กับคนที่ซื้อบัตรไปนะฮะอย่างไรก็ตามต้องขอบคุณศิลปินทีมงานชาวบ้าน
ล่าสุดครับนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสพปากช่องเนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่

มันจะไปถึงศิลปินที่ไปร้องด้วยหรือเปล่า

เพราะว่าหนึ่งผู้ไปไล่เลียงดูซิว่าผู้จัดคอนเสิร์ตเนี่ย
ฝ่าฝืนคำสั่งหรือเปล่าถ้าฝ่า
คำสั่งก็อาจจะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี

หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
แล้วก็ซึ่งเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวน

ทั้งนี้ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่มีคนถามไงว่า

เพราะมีการชูนิ้วกันในคอนเสิร์ตมีอะไรกันอย่างนี้มีการชูสามนิ้วในคอนเสิร์ตกัน

ไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง

รื่นเริงต่างเนี่ยในพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย

ยังคงจัดขึ้นได้ตามปกตินะฮะ

ที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ซึ่งหากพบว่างานใดมีมาตร

ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาเปิดเผยว่าทางจังหวัดเนี่ย
ได้แจ้งให้ตำรวจดำเนินการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการจัดงานคอนเสิร์ตเนื่องจากอะไรฝ่าฝืนคำสั่งการห้ามจัดงาน
ขณะนี้ก็ต้องเชิญผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ปากคำโดยจะมีการตรวจสอบย้อนหลังไปว่า
ทางผู้จัดงานเนี่ยอย่างแรกเลยได้ขออนุญาตหรือเปล่า
นะฮะ แล้วก็อย่างที่สองระบบสาธารณสุขเนี่ยเป็นยังไง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันก็มีคำถามเยอะเหมือนกันในส่วนของนักร้องนักดนตรี ผู้เข้าร่วมงานเนี่ย ที่ไปใน งาน
จะถูกดำเนินคดีด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามกันอีกทีนึง
ต้องเอาฝ่ายกฎหมายมาพิจารณาอย่างรอบครอบที่สุดรวมถึงข้อหาที่เกี่ยวข้องเรียบร้อย
ขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
นายอนุทินชาญวิรากุลเนี่ยแล้วก็วิรกุล
วีรกุลเนี่ยฮะรองนายกรัฐมนตรีเขามีคำสั่งราชการถือว่าเป็นผลทันที

จังหวัดเขาจะเป็นผู้ดำเนินการนะฮะยืนยันว่าการสั่งยุติคอนเสิร์ตในครั้งนี้
ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่เป็นเรื่อง
ความปลอดภัยของประชาชน และประเทศไทยฮะ อืม อืม นะก็ต้องดูกันอีกทีว่าความคืบหน้าเป็นยังไงล่าสุดว่ามีการคืนเงินกันแล้วก็จะมีการเอ่อทยอยคืนใน ยี่สิบสอง มกราคมถ้า จำไม่ผิดนะทยอยคืนเงินนะ ยี่สิบสอง มกราคม อืม ต้องคืนเงินอยู่แล้ว อืม
ผมนะคะอะมาอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานเมื่อเช้านี้ไม่ใช่เมื่อวานสิเมื่อเช้านี้

คุณตื่นเหรอ ไม่ใช่ฉันตื่นฉันไปชกมวยมา
คุณตื่นเหรอ ฉันตื่นหลังสิบโมงอยู่แล้ว

อะแต่ว่าเราจะอัปเดตช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อน เออ
ถ้าอย่างนั้น เอาช่วงเช้าก่อนนะ เอาช่วงเช้า
ผี ว่าไป
ช่วงเช้าที่ผ่านมาแน่นอนถ้าเกิดใครเห็น
อย่างที่บอกตื่นมาเช้าอาจจะคิดว่าหมอกลง
อย่างที่บอกว่ามันมีผลกระทบนะต่อสุขภาพเยอะมากเลย
จุดห้า ถึงขนาดอาการตาบวมเลยนะนั่นก็คือน้องคิมเบอรี่นั่นเอง
ซึ่งล่าสุดอย่างที่บอกน้องเคมเบอรี่เนี่ยก็ได้ลงภาพ
คิดอยู่นานว่าจะเผยรูปให้ดูดีไหม
แต่ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ไว้ดีกว่านอกจากโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ
เราต้องระวังตัวให้มากๆคือเรื่องฝุ่นและมลพิษที่คิมเนี่ยนะ
ได้ตาอักเสบนะคะแต่เกิดขึ้นจากการแพ้ล้วนค่ะ
ตอนนี้ทานยากลุ่มสเตลลอยอยู่นะคะก็แก้แพ้ด้วยแล้วก็ดีขึ้น
ยังไงก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆใส่แมสนะคะ ใส่แว่นนะคะ
และที่สำคัญงดกิจกรรม outdoor คือเรื่องของเรื่องคือ
น้องคิมเบอรี่เนี่ยถึงขนาดตาเนี่ยบวมปิดไปข้างหนึ่งเลย
ในขณะเดียวกันหลายๆคนถามว่าเมื่อเช้านี้เนี่ย
อย่างที่บอกว่ามันสูงมากขนาดไหนคุณผู้ชมค่ะ
มันสูงมากนะฮะในขณะที่ศูนย์ประสานงานและแก้ปัญหา
มลพิษทางอากาศในกรุงเทพมหานครนะคุณผู้ชมค่ะ
รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมโครกรัม ไมครอน
เขาบอกเขาตรวจวัดในอากาศนะเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรวจวัดได้
ฟังดีนะฮะสี่สิบถึงแปดสิบเอ็ด ไมโครกรัมลูกบาทเมตร
เกินมาตรฐานจำนวน ห้าสิบหก พื้นที่

คือหนึ่งในนั้นคือเมื่อเช้าเนี่ยตื่นเช้ามาไปจัดรายการที่อโศก
คือมองพอมองบนตึกสูงๆอะพี่หนุ่มคุณผู้ชมค่ะพี่มดดำ
ข้างหลังตึกมันมืดเหมือนฝนจะตก
ซึ่งมันค่อนข้างอันตรายต่อการสูดดม
ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่แมสบางทีเราอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
แต่มันค่อนข้างอันตรายเนี่ยดูภาพสิเห็นไหม
นี่คือช่วงเช้าของเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ทางด้านนานศิลปะสวยระวีแสงศูนย์นะครับ
ปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า
ภาพอากาศในพื้นที่กทมเนี่ยมีแนวโน้มแย่ลงเยอะมาก
เนื่องจากการเดินทางสัญจรของประชาชน

ทำให้ปริมาณการจราจรหนาแน่นติดขัดขึ้น
จึงกำชับให้ทุกเขตนะคะเข้มงวดในการตรวจสอบและแก้ปัญหา

ประสานสถานีตำรวจท้องที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจร
รณรงค์ไม่ขับช่วยดับเครื่องสี่
ช่วยประสานพันธ์ผู้ขับขี่รถยนต์ให้มั่นใจ
หมั่นดูแลเครื่องยนต์ของคุณนะฮะ
แล้วก็ห้าขอความร่วมมือให้ประชากรลดใช้รถยนต์ส่วนตัว
ด้วยเปลี่ยนมาใช้ระบบขนส่งแทน
นี่รู้สึกจะเป็นฝุ่นของฝาชีใช่ไหม

ถึงสิบเจ็ด แต่ว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยติดอันดับหนึ่งใน ห้า ของโลกใน ห้าของโลก

มีแบบว่ามีเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าถ้าเรียกว่าฝาชี

มีฝาชีชอบอยู่เขาเลยเรียกฝาชีจนมีมลพิษทางอากาศเนี่ย

เดี๋ยวช่วงหน้าเสียโป้นะฮะออกมาเรื่องของคุณบินบรือฤทธิ์ครับ
พร้อมด้วยเสียโป้นะครับโป้อานนท์รองชื่อรองต่อใช่ไหม วันนี้เขามีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันเลยแหละ รองต่อสันทนะ
หลังจากที่มีการร้องเรียนเนี่ยให้ตรวจสอบพฤติกรรมของคุณบินบรรลือฤทธิ์
ที่ขอรับบริจาคเงินซื้อเสื้อสีชมพูของโรงพยาบาลศิริราช นะฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวโดยไม่ชอบหรือเปล่าตามที่เสนอข่าวไปนะฮะ
ล่าสุดรองต่อเนี่ยหรือนายสันทนะเนี่ยครับพร้อมด้วยเสียโป้เนี่ยเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อแจ้งความให้ดำเนินคดีกับคุณบินบรรลือฤทธิ์ อืม
ตายแล้วสี่ข้อหาคือความผิดฐานพยายามช่อโกงเรียรายเงินโดยไม่ได้รับอนุญาต
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และความผิดเกี่ยวกับการแอบอ้างสถาบัน
หลังได้รับข้อมูลเนี่ยการเปิดรับบริจาคเงินเพื่อจัดทำซื้อสีชมพูเนี่ย
แจกจ่ายกับประชาชนในโอกาสต่างๆเนี่ย โดยทางนายสันทนะเนี่ยเขากล่าวงี้ ค่ะ
แม้ว่าตนเนี่ยจะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงนะ
แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้โอนเงินสองล้านบาทตามที่มีคนขอยืมเพื่อไปบริจาคเนี่ย
แต่เห็นว่าเรื่องนี้มันมีความผิดปกติ ผิดปกติ
แล้วก็ต้องการให้นายบินเนี่ยออกมาชี้แจงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยกลับนิ่งเฉย
ประกอบกับพยานหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยทำให้เชื่อว่าอาจจะมีการกระทำผิดจริง
นะครับจึงรวบรวมพยานหลักฐานมาให้ตำรวจดำเนินคดี
แล้วก็หาพยานบุคคลจำนวนนึงที่ทราบข้อเท็จจริงมาให้ตำรวจสอบปากคำ
โอ้พี่บินน่าสงสารเนาะ อืม ไม่รู้จักพี่บินมันก็ไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นอะ
นึกออกป่ะขณะที่เสียโป้เนี่ยกล่าวว่าต่อมาเนี่ย
ที่ตัวเสียโป้ต้องมาวันนี้เพื่อมาให้ปากคำ
โป้เนี่ยเข้ามาในฐานะพยายามหลังจากที่นายสันทนะเนี่ย
เข้ามาแจ้งความยืนยันว่านายบินเนี่ยเป็นฝ่ายเรียกร้อง
ให้ตนเนี่ยไปออกสื่อเพื่อเคลียร์กรณีเงินบริจาคเสื้อสีชมพูเนี่ย
ซึ่งกรณีนี้ก็ไม่ได้อยากไปข้องเกี่ยวหรอก
เพราะว่าเป็นเรื่องของสูงเป็นเรื่องของสูงเกี่ยวกับสถาบัน
แล้วก็รู้สึกลำบากใจที่ต้องมาอยู่ตรงกลาง ทั้งนี้นะฮะ ค่ะ
ยังคงติดใจในเรื่องที่นายบินเนี่ยทำเสื้อสีชมพู
มาถึงสามแสนตัวอืมแต่คุณหมอที่เป็นเจ้าของโครงการอะ
เขาบอกว่าทำมาเพียงแค่สองแสนสี่หมื่นตัวเท่านั้นเองอืม
จึงต้องการให้คุณบินเนี่ยออกมาอธิบายให้สังคมได้เข้าใจในประเด็นนี้
อะไรก็จะไม่ไปร่วมทำบุญด้วยอีกแล้วเขาก็ว่างั้นเสียโป้บอกงั้น

แต่อันนี้มันก็เกี่ยวกับอะไรพี่หนุ่มไหนเล่าสิ

เกี่ยวกับเสื้อตรงนี้มันของสิริราชใช่ไหม
ก็ไม่รู้คือจริงปัญหาก็อยู่แค่
คือคุณบินเนี่ยเขาก็บอกว่า

ว่าจะให้เงินเขามาใช้จ่ายในการที่แบบว่า ซื้อเสื้อ หรืออะไร อย่างเงี้ยทำ เสื้ออืมอืม
ตอนแรกไม่ได้มาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยบอกว่าจะให้คุณบินต่างหาก
อะไรสักอย่างไปทำอะไรสักอย่างไปช่วยเหลืออะไรก็ไม่รู้
แต่พอสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าคุณบินเนี่ยมีคนมาติดต่อบอกว่าอยากจะให้ซื้อเสื้อ
เออแบบว่าเอาไปแจกจ่ายอะไรอย่างเงี้ย คุณบินก็เลย นึกออกว่าเออมีนายทุนก็คือโป้ ค่ะ
ก็เลยติดต่อไปทางโป้โป้บอกเดี๋ยวโป้จะซื้อพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ย
โป้ก็เหมือนกับไม่ได้โอนเงินเข้าไปคุณบินก็เลยพยายามโทรไปทวงถาม
ทางโป้เองก็บอกไม่มีเงินตอนนั้นติดติดเรื่องของปัญหาสักอย่างหนึ่งอะ
ก็เลยไปขอยืมเจ๊คนหนึ่งซึ่งเจ๊คนนี้ก็คือรู้จักกับทางคุณสันทนะ
คุณสันทัศน์ถึงรู้เรื่องแล้วก็โทรมาถามโป้ ว่าสรุปแล้วเนี่ยคือยังไง
เอ่อทำไมถึงถึงอาจจะเอาเงินไปให้เขาโบ้ก็เลยอธิบายที่มาที่ไปว่าเนี่ย
ต้องไปให้เงินที่จะไปซื้อเสื้อให้กับทางศิริราช สีชมพูอ่า ค่ะ
คุณสันทนะก็เลยขอเบอร์คุณบินแล้วก็โทรไปหาคุณบิน เอ่อว่าเอ่อ ฮะ
ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงคุณบินก็บอกว่าก็โอนเงินมา
แล้วก็เดี๋ยวจะไปจัดการเรื่องเสื้อเรื่องอะไรอย่างนี้
ทีนี้ประเด็นมันมีอยู่แค่สองนิดเดียวเองก็คือ คุณบินเนี่ย
ตอนที่ออกมาแถลงเนี่ยต้องออกมาไลฟ์เนี่ยคุณบินบอกว่า
ให้โป้เนี่ยโอนเข้าบัญชีของทางมูลนิธิของศิริราชเลย อ่า
แต่คุณสันทนะบอกไม่ใช่อย่างนั้นคุณสันทนะบอกว่า
ตอนที่คุยกับคุณบินเนี่ยคุณบินบอกว่าให้โอนเข้าบัญชีของคุณบินเอง
มันเลยไม่ตรงกัน มันก็เลยไม่ตรงกันตรงนี้ว่า
สรุปคือยังไงกันแน่ เพราะถ้าคุณคุณสันทนะเขาออกบอกว่า ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณบินจะโอนเข้าบัญชีของสิริราชเลยเขาก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไร
แต่คุณเขาไปเช็คมาบอกไม่ใช่ส่วนคุณบินก็บอกว่า ผมไม่ได้เอ่อ
เป็นอย่างนั้นไม่ไม่ได้ แบบจะจะเอาแบบเอาเงินมาเป็นของตัวเอง อืม ฮะ
คือสองมุมมองในเรื่องมันมีอยู่แค่ตรงนี้แหละผมว่านะอืม
ก็ที่ไม่ตรงกัน ชี้แจง เอ่อก็คือต้องออกมาชี้แจงกับอีกอันนึงคือเรื่องของเสื้อ
ที่ทางคุณฐานะบอกว่าทางเจ้าของโครงการคือคุณหมอเนี่ย สีชมพู
มีอยู่สองแสนกว่าตัวแต่คุณบินบอกสามแสนตัว
ก็ตรงนี้คือต้องอาจจะต้องออกมาคุยกันเจรจากันดูว่ามันคือ ว่าสรุปกี่ตัว
ไปดูเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะหนุ่มใหญ่นะครับ
ก็ทำงานอยู่ที่สนามบอลเป็นสนามย่าย่าเทียม
นะฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยชายคนนี้เนี่ยเข้าไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นเจ้าหนี้นะฮะ

ตบไปที่หน้าตีไปหัวตีตีแบบ

ก้มกราบตีนกูกราบตีนกูผู้หญิงเขาก็กราบตีน

เอาเท้ากระทืบไปบนหัวเขา

หลังจากนั้นผู้หญิงก็ล้มลงไปลุกขึ้นมาเตะเสยอีกทีหนึ่ง
ผู้หญิงพยายามขอให้คนช่วยไม่มีใครมาช่วยนะฮะ
ปรากฏว่า อยู่ดีๆมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีน้ำเงินเดินเข้ามาแล้วบอกว่าเดินผ่านไปหมดเลย

ชายคนนั้นที่เดินเข้ามากลายเป็นว่าเป็นตำรวจ
แล้วมาเตะบอลอยู่ที่สนาม สนามสนามสนามเล็กแห่งเนี้ย อืมเออ

ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนี้ผู้ชายคนนี้อยู่แสนสาม

ก็เลยแบบขอร้องว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำร้ายเลยนะฮะ
แล้วก็พยายามจะ หาเงินมา ใช้ ให้ ว่าเอาปืน มาตี เลย
คือเธอบอกว่าเมื่อประมาณสักต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ทางฝั่งผู้ชายคนนี้เท่าที่จำได้รู้สึกจะชื่อแพร่
ก็บอกไม่ยอมนะต้องเอาเดือนละหมื่นห้าหรือสองหมื่นให้ได้
ก่อนหน้านี้ชายคนนี้เนี่ยก็ไปหาแม่ของผู้หญิงคนนี้มาแล้ว

แล้วต่อหน้าแบบว่าที่สาธารณชนด้วย

พอเขากราบเสร็จปุ๊บกระทืบหัวเขา แล้วเพื่อนทำ

คนที่มาด้วยกันไม่ห้ามไม่อะไรเลยเหรอวะ

อะพอแล้วเดี๋ยว รุนแรงเกินไปเดี๋ยวกสชจะด่านะอืม เนี่ยแหละครับก็คือเป็นประเด็นเลยผู้หญิงคนนี้ก็ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับพอแล้วมันรุนแรงเกิน
เธอก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยติดเงินอยู่แสนสามแล้วก็ไม่เคยปิดบังว่าตัวเองนั้นอยู่ที่ไหน
คือง่ายๆไม่เคยคิดต้องการจะหนีหรือเบี้ยวหนี้อะไรเลย นะฮะก็อยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการกับชายคนนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ
เพราะตัวเธอเองไปที่ไหนอะไรยังไงทำงานอยู่ที่ไหนเนี่ยก็จะบอกผู้ชายคนนี้อยู่แล้ว
เพื่อให้รู้ว่าตัวเองไม่ได้หนีไปไหน เนี่ยครับสุดท้ายก็โดนทำร้ายร่างกายแบบนี้นะฮะ ค่ะ
แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น ส่วนอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะเป็นปืนบีกัน
ไม่เข้าข่ายความผิดแต่จริงแล้วมันต้องเข้าข่ายเหมือนกันนะ เออเป็น ใช่เพราะมันเป็นปืนปลอม
หาเงินมาใช้เขาได้ยังไงเธอก็บอกว่ายืนยันนะว่า
เรื่องหนี้เนี่ยก็ยืนยันว่าจะใช้แต่เรื่องของความผิด
ก็จะเอาเรื่องถึงที่สุดเหมือนกัน นางคงเป็นหนี้เป็นสิน
เขาว่าเธอ เออ ฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยไป ตรงตานี่คือหนักหนักสุดเลยใช่ไหม มีหัวถลอกสอง มันถลอก อ๋อ อ๋อ ตรงตานี่โดนอะไรอะ ปืนทั้งหน้า อืม

แล้วรอบแรกนี่หมอว่ายังไงบ้างครับอาการ อาการน่าเป็นห่วงไหมหรือว่า
เดี๋ยวมาตรวจอีกทีโรงพยาบาล อืม ตอนนี้ของเรา
ตาเตอไปหมดเลยอ่ะแต่ก็คงจะแบบว่าแก๊งทวงหนี้นั่นแหละ
เอาตรงที่จริงแล้ว ไม่ไม่ใช่แก๊งตัวมันเองเลย
ตัวที่ให้ให้ยืมเงินเลยเป็นเหมือนกับเป็นเจ้าหนี้เลย
คนนี้ไม่ใช่เป็นแก๊งทวงหนี้ ก็คือมาทวงหนี้แหละ น้องก็เป็น พี อาร์ หน้าเสียงใคร
รับงาน ก็นั่นไงแต่ ทีเนี้ย ประเด็นคือคนแถวนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย แล้วจะเอาเงินที่ไหนอะ
เห็นปืนเพราะเขาถือปืนเนี่ยจิกหัวแล้วถือปืนไปอย่างนี้เลยเอ่อ
เป็นปืนปลอมคนก็ไม่รู้เป็นปืนจริงหรืออะไรยังไง
คือเข้าไปเดี๋ยวเปรี้ยงป้างขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้ ลูกหลง จริงก็ใช่
เออแต่ว่าพี่ตำรวจคนนั้นน่ะที่เดินเข้าไปถามอะอันเนี้ยโอ้โห
อันนี้คืออยากจะตบมือให้เลยอะ ใช่คือเข้าไปแล้วก็ถามมีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
หลังจากนั้นแกก็วอเรียกตำรวจตำรวจอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ดีนะที่มี
ไปเตะบอลพอดีไงแล้วลองแอบคนนี้คนนี้คนนี้นี่นี่คือถ้าเกิดไม่มีพี่คนนี้อยู่นะ
ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง ใช่ นี่พี่ตำรวจเสื้อน้ำเงินนี้ดีที่เข้ามานะครับ
ไม่งั้นก็คือแย่แล้วน่ะ เนี่ยแล้วไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะไอ้คนนี้เนี่ย
มันมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็บอกเลยบอกว่าที่มันมาเนี่ย
กูจะเอาชีวิตมึงดีไหมจะยิงมึงให้ตายเลยไหมกูไม่ได้ต้องการจะเอาหนี้หรอก
กูจะเอาชีวิตมึงอะไรอย่างเงี้ย บอกให้กราบตีนกูนี่ ก็กราบแล้วไงเมื่อกี้กราบแล้ว เออ กราบเสร็จก็เอาเท้ากระทืบหัวเขา จริงๆอะไอ้

ใช่เออถ้าสมมุติเขาไม่มาเตะฟุตบอลอะไรจะเกิดขึ้นอะ
แล้ว ตอนแรก ตำรวจเองเนี่ยเท่าที่รู้เนี่ยนะฮะตำรวจ ก็คือโดนแน่
เดียก็เหมือนกับ ไม่แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายด้วยจะรออีกหนึ่งเดือนในการตรวจพิสูจน์ของของเอ่อเหมือนให้แพทย์ตรวจตรวจพิสูจน์ดู ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องตรวจแล้วค่ะคุณเห็นก็ช้ำขนาดนั้นเละขนาดนั้นไม่ต้องตรวจ แล้วว่า โดน คลิป ก็มี เออ มันชัดๆ เนี่ยนี่ตอน ละเนี่ยล่าสุดลงเนี่ยลงแล้วว่าว่าทำร้ายร่างกาย แต่จริงๆเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูอีกนะว่าถ้าเขาพักยาวไปกี่วันกี่วันเนี่ยมันโดนสาหัส อืม คลิปก็มี
หรือโดนอะไรอีกนะ ไม่ไม่โดนโดนคดี ชดเชย คดีเพิ่มใช่ไหม โอ้โหแต่นั้นดูว่าพักเป็นเดือนนะ ตาเตอเป็นเดือนนะ ก็น่าบวม
หมูนี่มันบางมากเลยอะ

มันบางจนเห็นเออถาดเลย

ไม่หรอกเอาตรงมันก็ไม่ได้เป็นทุกสาขาเธอ
แต่เวลาสไลด์อะบางทีหมูมันแข็งเธอเข้าใจป่ะ

พอมันเป็นน้ำแข็งเวลาสไลด์มันก็จะได้บางๆเธอ

จากที่ดูนะ ดูดูยี่ห้อเขาเคยบอก

คือในภาพที่เห็นเขาบอกมันบางมาก
บางขนาดว่าส่องเนี่ย

เหมือนกระดาษทิชชู่อะ อะตอนแรกเขาคิดว่าทิชชู่ตอนแรก
พี่หนุ่มพูดถูกเลยแต่จริงมันไม่ใช่ทิชชู่นะ
แต่มันก็บางก็ดีนะเธอคือ
ก็แชร์กันไงว่าจริงแล้วปกติอะ

แต่ว่าไปเจอสาขานี้เราก็ไม่รู้ว่าเจอสาขา

คือไม่แม่เขาเป็นเจ้าของสาขาหมดทุกอัน
ใช่แต่ว่าเวลาที่หมูเวลามันใช้น้ำแข็ง
เวลาเอามามีเครื่องสไลด์เนี่ยมันต้องดูด้วยว่าเวลาสไลด์เนี่ย

แต่ว่าไอเนี้ยภาพเนี้ยบางคนก็อาจจะตกใจที่หมูมันใสจนเกินไปจนเห็นถาดนั่นน่ะ
คนก็เลยเอามาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าอุ้ยทำไมหมูมันบางจัง
มันก็ขอเพิ่มได้ อืม จริง มันเป็นบุฟเฟ่ในเวลา

มันก็แบ่งเป็นออกสองออกสองความคิดเห็น
บางคนก็บอกว่าหมูสไลด์ก็ตะบะแบบนี้
อีกคนนึงก็บอกว่าอาจจะดูบางไป
แต่ถามว่ามันมีหมูอีกแบบนะบางทีมันก็มีหมูแบบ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

กับไฮโซแชมป์ที่คบหาดูใจกันแล้วคนก็คิดว่าคบซ้อนหรือเปล่า
ตามข่าวที่ว่าอย่างนั้นนะคะอะล่าสุดเนี่ยน้ำหวานออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เปิดใจเคลียร์ทุกประเด็นดราม่าสำหรับน้ำหวานเดอะเซหลังที่เงียบหายไปนาน
ว่าเอ๊ะ เขาเนี่ยเป็นยังไงสำหรับเรื่องราวความรักที่ผ่านมาตั้งโต๊ะแถลงเอาเอกสารมาทุกสิ่งทุกอย่าง
และปมความรักอย่างที่บอกว่ามีการหย่ากับสามีเก่าแล้ว ถึงค่อยเปิดใจคบกับไฮโซแชมป์ท่ามกลางเสียง
วิพากษ์วิจารณ์ที่คนจับตามองว่าคบซ้อนหรือเปล่าอ่าโดยน้ำหวานเปิดเผยว่าได้ขอเลิกกับอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็คือสามีเก่านะครับเป็นปลายปีที่แล้วเพราะว่ารับไม่ได้ที่ถูกนอกใจและด่าแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
และฝ่ายชายก็ยื้อเวลาจนกระทั่งมาขอหย่าจนเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการหย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย เพราะว่าอยากจะไม่อยากตอบโต้อย่างที่ทราบกัน
เลยเป็นจุดจุดจุดร้องห่มร้องไห้ในการแถลงข่าวครั้งนี้

หลายคนมองว่านางเนี่ยคบกับคนรวยหรือเปล่า

ส่วนในเรื่องของรัศมีแขกับไฮโซแชมป์ที่
หลายคนอยากจะรู้นี่นะคะตนเนี่ยเขาไม่ขอพูดถึงอยากให้ทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันเองแต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาและยังสามารถที่จะร่วมงานย้ำชัดเลยนะคะไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะจนทำให้เกิดอุบัติเหตุที่สมุยที่ชนเราสะพานเห็นไหม แต่ขับเร็วแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้ชนเพราะว่าเมานะ อ่า
ตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานเพื่อเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดที่มาคอมเมนต์แรงๆ
กับครอบครัวเรียบร้อยแล้วสรุปเลยง่ายๆก็คือ
หนึ่งก็คือเรื่องบอกคบซ้อนไม่ได้คบซ้อน เลิกกับสามีเก่าก่อนถึงมาเปิดใจคบกับคุณไฮ โซแชมป์ อืม
สองก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเออคดีความสำหรับแชมป์กับรัศมีแขเนี่ย
ให้เขาไปเคลียร์กันเองไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ สามารถที่จะร่วมงานกับแขได้
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องราวสำหรับใครที่ไปคอมเมนต์กับเขาแรงๆพวกเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ย
เขารวบรวมข้อมูลอยู่แล้วก็ฟ้องนะจ๊ะ ที่เขาบอกแฮชแท็กว่า
เอออบอุ่นในโลกออนไลน์เดียวดายหน้าบัลลังก์อ่าเขาใส่ฮัทแท็ก
เดียวได้นะบันลัง เอออะก็เท่านี้ค่ะ เดียวได้หน้า
เรื่องราวนี้ดีกว่า อะไรคะจบแล้วนะคะโอเคจะได้อ่านข่าวนะคะ แม่ นี่นะ
รับว่าเป็นกระแสในโซเชียลมากสำหรับลุคเจ้าสาวสุดแนวของก้าว
ที่เขาบอกโอ้โหฉีกกฎทุกกฎของเจ้าสาวดูสิ ไง
ทำสีผมแบบไฮไลท์นะฮะบริเวณผมส่วนกรอบหน้าเนี่ย
ถ้ามองข้ามประเด็นดราม่าเหล่านี้ไปจะบอกว่าเฮ้ย
คือคือสีนี่ต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นการทำกรอบหน้าเป็นสีสีทอง
บางคนฮอลลีวูดเนี่ยเขาทำสีเขียว
อย่างที่ทราบกันว่าจริงแล้วเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ คนเริ่มต้นอย่างแรกเลย
นางทำเป็นคนแรกเลยที่ทำสีผมสีเหมือนสีทองทองสีเงินข้างหน้าไฮไลท์

ใช่ก็คือทำกรอบแบบไม่ได้ทำเต็มหัวทำช่วงกรอบหน้า

ใช่ของหนูก็เป็นสองสีก็คือเป็นข้างบนเป็นสีทองแล้วก็ไฮไลท์เป็นสี

สองแฉกว่าแล้ว ถ้ากูสองแฉกนั่นหนุ่มน่ะยิ่งกว่าแฉกอีก

สาวแรปเปอร์สาวนะคะ Cardi B ก็ทำเหมือนกันก็คือย้อมสีเขียวที่บุโกะแบบเขียวนีออนนะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยนะฮะมิรันดาเคิร์ฟนะคะที่อินกับสีผมทำสไตล์นี้ก็คือ
หลายๆคนเขาก็ทำกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเทรนด์แล้วก็มอง ข้ามด ราม่าไป อ๋อเห รอ
ว่าจริงๆแล้ว คือเอาตรงๆ คือไม่หรอกหนูว่านะ เอาตรงๆเลย มันต้องฉีกกฎได้บ้างอะแหละ
คือเจ้าบ่าวเขาอย่างคุณโทนี่รากแก่นยังไม่ว่าอะไรเลยพ่อแม่เพื่อนยังไม่ว่าอะไรเลย

ว่าจริงแล้วเนี่ยคุณโทนี่เขาเป็นช่างตัดผมอยู่แล้ว

ที่แบบเขาชอบแบบพวกเทรนด์แฟชั่นอะไร

ไม่แล้วมันไม่ได้มีฉีกกฎนี้ว่าแบบว่า

ออกมาขอโทษแทนคุณเป้วงไมค์

เล่นดนตรีกันแล้วพูดเหมือนเหยียบกับเสา

อย่าหารักแท้เลยถ้าเกิดหน้ากับนมยังปลอมอยู่

อ่านี่นี่นี่ นี่นี่ อ่าอย่าแสวงหารักแท้
ถ้าหน้ากับนมยังปลอมอยู่ อ่า ปลอม

คนที่ทำนมทำหน้าอะไรอย่างนี้
ซึ่งหลายคนก็โอ้โหค่อนข้างแรงเลยนะสำหรับประเด็นนี้

คุณแม่คุณแม่ใหม่มากคุณแม่หน้าปลอมมาก

แต่ถามว่าพูดในที่รับนะเราทักกันสองคน
ไม่มีคนอื่นรู้ไง แต่อันนี้พูดบนเวที

หรอคนเราเดี๋ยวนี้มันตกใจกันง่ายเกินเนอะ คือเราคือ
เรื่องราวก็คือคนก็ไปคอมเมนต์เยอะ
พูดอย่างนี้ได้ยังไงเขาก็พาดพิงไปถึงภรรยาเขา
แฟนเขาว่าแล้วแฟนทำหรือเปล่าภรรยาทำไหมคนก็พูดถึง
ที่อย่างที่บอกว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสดราม่าอยู่นะฮะ
อย่างที่บอกว่าออกมาขอโทษ ล่าสุดคุณก๊อฟก็ได้โพสต์ข้อความนะคะ
ผ่าน เฟซบุ๊ก นะฮะจากเรื่องราวที่ขึ้นโชว์ที่งานที่ Big Mountain
ว่าได้มีเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ และก็ทำให้ผู้ชมหลายท่านไม่พอใจนะฮะ
ขึ้นผมในฐานะเจ้าของโชว์จึงขอมีส่วนร่วมในการยอมรับผิด
และขออภัยจากใจมาณที่นี้ เหตุการณ์ครั้งนี้คือบทเรียนชิ้นสำคัญ
ที่จะสอนให้เราทั้งคู่ระมัดระวังและคิดทบทวนในการให้เกียรติผู้อื่นให้มากขึ้น
ในการแสดงครั้งต่อไปกราบขออภัยจากใจ อะแล้วก็ล่าสุดยังไง

อดีตแฟนสาว คุณหมิวนะคะ ก็อย่างที่บอกว่า เออ

ถ้าหน้าจริงนมจริง แล้วได้ผัวปากแบบนี้
ก็ขอกราบขอบคุณหมอศัลยกรรมทุกท่านที่ลงมีดหน้าดิฉันนะคะ
แล้วก็อย่าไปทักขอดูนมใครล่ะคะ

คุณเป้ดาราช่องเจ็ดคุณหมิวดาราช่องเจ็ด
พักสักครู่ช่วงหน้าคุณตูนเข้าโรงพยาบาล
ค่ะ เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตอาการป่วยนะคะ
ก็เป็นห่วงเป็นใยนะพี่ตูนคุณหมอ
วันนี้สี่โมงมีการแถลงอาการอัปเดตนะครับ
แต่เบื้องต้นมีอาการกระดูกคอทับเส้นประสาทนะ

นิ้วมือซ้ายบังคับไม่ได้บางนิ้ว

คุณหมอนะฮะติดตามอาการดูคุณตูนอย่างใกล้ชิดนะฮะ

แล้วก็พักงานประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะก็

หลายๆคนเนี่ยรักพี่พี่ตูนมาก

นี้คุณโบวิบูลนันเคยเป็น
แล้วเขาจะไม่มีแรงแขนไม่มีแรงเลย
จะจับจะหยิบอะไรไม่ได้เลยแต่ของคุณโบ๊ทอะ
เป็นถึงขั้นต้องต้องต้องเจาะคอไปผ่าข้างในอะไรอย่างเงี้ย

พรุ่งนี้ก็จะกลับมาเจอกับเราสามคนแบบนี้นะคะ

พรุ่งนี้มีมีบุโกะมีพี่มด เออเออ